พาคุณผู้ชมไปที่ชนบุรีค่ะตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะ
มือปืนที่ไปก่อเหตุยิงเจ้าของยิงผู้จัดการบริษัทลิสซิ่งที่จังหวัดชนบุรี
ค่ะครับตามรายงานเนี่ยบอกว่าตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มเนี่ย
มือปืนยังพกปืนแล้วก็ได้ยิงต่อสู้กับตำรวจด้วยค่ะ
ยอมไหมยอม
โอเค อ่าโอเคเคลียร์
เนี่ยค่ะเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจจู่โจมเข้าไปนะคะแล้วก็จับกลุ่มตัว
ปืนเนี่ยยังพกอยู่นะคะยังไม่ได้ยิงนะคะไม่ทันเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจู่โจมเข้าไปก่อนนะคะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสองค่ะเข้าไปพร้อมกับเสื้อเกราะอาวุธปืนเต็มอัตราค่ะ
ไปจับนายสัตวรรษทองคำฉายาก็คือออสดอนหัวร่อค่ะเป็นมือปืนรับจ้าง
คนนี้ไปยิง ผู้หญิงอายุห้าสิบหกปีเป็นผู้จัดการบริษัทลิสซิ่งนะคะ
ได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็หนีมากบดาน
อยู่ที่บ้านร้างแห่งเนี้ยค่ะอยู่ที่อำเภอบางปะกง ซึ่งตำรวจตอนที่จู่โจมเข้าไปเนี่ย
อย่างที่บอกค่ะพกปืนเอาไว้ตลอดแล้วก็ตำรวจก็ยึดของกลางนะคะ
เป็นปืนลูกโม่จุดสามแปดนะคะกระสุนปืนขนาดเดียวกันหกนัด
เงินสดสองหมื่นบาทแล้วก็มีมือถือแบบแป้นกดสีเหลืองอีกเครื่องหนึ่ง
เนี่ยค่ะของกลางนะคะนายสัตวรรษรับว่าเป็นคนลงมือยิงผู้เสียหาย
ได้รับค่าจ้างสองแสนแล้วใช้ซื้อปืนสองหมื่นเจ็ดพันบาท
แบ่งให้เพื่อนที่ร่วมก่อเหตุนะคะนายสมพงศ์หรือว่านายหนุ่มเนี่ย
แบ่งให้ไปหนึ่งแสนบาทก็เหลือเงินอยู่สองหมื่นบาท
ตอนที่โดนจับเนี่ยค่ะซึ่งเนี่ยค่ะเป็นยอดที่พบตอนที่จับกลุ่มนะคะ
ขณะเดียวกันตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ความผิดพรบออาวุธปืนส่งตัวให้สพพานทองดำเนินคดี
ตอนเข้าไปเนี่ยตำรวจไปกันเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะคดีนี้เนี่ย
ออสยังไม่ซัดทอดนะคะว่าใครจ้างมาแล้วทำไมถึงทำนะ
ทำไมถึงต้องมาจ้างมายิงแบบนี้นะคะอ้างอ้างเพียงแค่ว่ารับงาน
เพราะตนเองไม่มีเงินแต่จากการสอบสวนนายสมพงศ์ยินดีสุข
หรือว่าในหนุ่มดอนหัวร่อเพื่อนอีกคนนึงที่ทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค
ก่อเหตุเนี่ยนะคะแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าพอจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าใครเป็นคนจ้างนะคะ
ผู้ว่าจ้างเป็นใครนะคะขณะที่อาการของนางอภัสราเกษมสวน
ผู้เสียหายตอนที่เกิดเหตุเนี่ยถูกยิงที่ไหล่ขวาหนึ่งนัด
หางคิ้วขวาอีกหนึ่งนัดก็นำส่งโรงพยาบาลพานทอง
แล้วก็ส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลเอกชนหนึ่งยังคงรักษาอาการอยู่จนถึงตอนนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะแต่ว่าจับกลุ่มได้แล้วนะคะทั้งมือปืนแล้วก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ